วางแผนล่อซื้อจับกลุ่มเครือข่าย
ยาเสพติดรายใหญ่ในจังหวัดนะคะ
แต่วิธีการที่เขาส่งขายยาเสพติด
ก็คือเขาส่งไปแล้วก็ยัดไว้

ซึ่งตำรวจไปล่อซื้อไว้ได้ด้วยนะคะดูวิธีวินาทีการจับกลุ่มค่ะ
ผู้ต้องหาที่ตำรวจจับกุมได้นี่นะคะ คือนายณัฐพงศ์หรือว่าออดพิลาศรีอายุ ยี่สิบ ปีค่ะ
มีของกลางเป็นยาบ้า สามพันหกร้อย เม็ดซึ่งยาบ้าซุกซ่อนอยู่ในกระปุกครีมสีฟ้า สิบแปด กระปุก
บรรจุยาบ้าทั้งหมด สองร้อย เม็ดนะคะ นายณัฐพงษ์รับสารภาพว่ายาเสพติดทั้งหมดเป็นของเสี่ยเบิร์ตค่ะ
เสียเบิร์ตก็คือนายถาปกรณ์โกสัลวัชนภัยอายุสามสิบปีอยู่ที่อุบลราชธานี
ส่งยาบ้ามาและก็ยาไอซ์ก็ส่งมาด้วยนะคะซุกซ่อนอยู่ในกระปุกครีมขาวหน้าเด้งนะคะ
โดยส่งผ่านรถโดยสารมาให้กับนายจิรวัตรหรือต้าอุ่นหนองหินพักไว้ที่ห้องพัก
อยู่ในอพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งก่อนที่จะนำออกมาจำหน่ายให้กับลูกค้าในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ซึ่งชุดจับกลุ่มก็ได้นำตัวผู้ต้องหาไปที่ห้องพักนายเจรวัตรนะคะแต่ว่านายเจรวัตรนี่เขาไหวตัวทัน
หลบหนีไปได้ก่อนนะคะพอไปตรวจค้นห้องพักไปพบกระปุกครีมอีกนะคะเป็นครีมหน้าเด้งนี่แหละ
อีก ยี่สิบสอง กระปุก กระปุกสีฟ้าอีก ยี่สิบ กระปุก และในนั้นก็มียาบ้าบรรจุไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
นอกจากนี้มีกระปุกสีม่วงอีกสองกระปุกนะคะกระปุกสีม่วงนี้ข้างในเป็นยาไอซ์สีฟ้ากับสีขาวนี่เป็นยาบ้านะคะ
และในวันเดียวกันนายอนุสรณ์แก้วกังวานผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมทหารตำรวจและฝ่ายปกครองค่ะ
ที่สนที่กำลังเป็นชุดพิทักษ์บุรีรัมย์แถลงผลการจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดที่ใช้กระปุกครีมทาผิวขาวหน้าเด้งอำพรางการตรวจพบนี่แหละนะคะ
ซึ่งผู้ว่าบอกว่าคดีนี้เริ่มจากกรณีที่เจ้าหน้าที่เขาไปจับกลุ่มนางสาวทิพวรรณหรือว่าออยพิสรอักษรชัยนะคะ
อายุ ยี่สิบสอง ปี พร้อมกระปุกยาเสพติดได้ก่อน ก็เลยขยายผลต่อมามาจับกลุ่มนายณัฐพงศ์เป็นคนที่ทำหน้าที่ส่งยา
ส่วนผู้ต้องหาที่เหลือคือนายถาปกรณ์หรือว่าเสียเบิร์ตเจ้าของยาเสพติดและนายเจียรวัตรหรือว่าต้าที่หลบหนีไปได้ก่อนหน้านี้
ทำหน้าที่เก็บยาเสพติด แล้วก็ทำหน้าที่จำหน่ายนะคะ ซึ่งหลังจากนี้จะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีโดยเร็ว
ขบวนการค้ายาเสพติดนะคะก็ถือว่าตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการซุกซ่อนการส่งขายยาจากเดิมเพื่อที่จะหลบเลี่ยงการตรวจจับ
คาดว่าน่าจะมีอีกหลากหลายรูปแบบนะคะก่อนหน้านี้ก็มีการวางสบู่ สบู่ทับกัญชาเอาไว้หนึ่งอำพรางสองดับกลิ่น ครับ อือฮึครับ
ตอนนี้ก็พบล่าสุดนี่เป็นการบรรจุไว้ในครีมหน้าเด้งนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าหลังจากนี้จะต้องกำชับให้ทุกฝ่าย

แต่ว่ากรณีนี้เขาส่งทางรถโดยสาร